คุณผู้ชมติดตามสถานการณ์การชุมนุมกันบ้าง
เพราะวันนี้ก็มีการนัดหมายกันสามจุดสำคัญ
ก็คืออนุสรสถาน สิบสี่ ตุลาราชดำเนิน
นอกนี้ก็มีที่หน้าสหประชาชาติอันนี้ก็ไปเรียกร้อง
ขอให้นานาชาติกดดันการยกเลิกกฎหมายในบ้านเรา
แล้วก็ที่พมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เรื่องของวันสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ
แต่ว่าจุดที่อนุสรสถานสิบสี่ตุลาเนี่ย
เมื่อคืนมันเกิดเหตุการณ์ประทึกเพราะว่าคนที่เฝ้า
คนที่นอนเฝ้าเพราะตอนเช้าเขาจะมีการจัดงานเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์เหมือนคนปลาไป๊บอม
เข้าไปที่อนุสรสถาน สิบสี่ ตุลา
แล้วก็ยังเห็นเศษพวกนี้อยู่เลยนะตอนเช้ามาดูเนี่ย
อยู่ตามผนงผนังหมดเลยเรื่องนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องเข้าตรวจสอบพื้นที่
ความปลอดภัยนะครับโดยพันธ์ตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
กล่าวถึงกรณีที่มีการพบร่องรอยเศษซากคล้าย
ไปบอมภายในบริเวณอนุสรสถาน สิบสี่ ตุลา
ซึ่งเป็นสถานที่นัดหมายและจัดเสวนา
ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
แล้วก็กลุ่มม็อบเฟสนะฮะโดยบอกว่าตำรวจสนชนะสงครามเนี่ย
คือได้ตรวจสอบทั้งในพื้นที่
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
เบื้องต้นพบว่ามีผู้ที่ขี่
แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
รวมสองคนเข้ามาที่จุดเกิดเหตุ
ในช่วงเวลาสักประมาณตีสามเมื่อคืนนี้คุณ
แล้วก็โยนวัตถุต้องสงสัยเข้าไปใน
ที่นี้ก่อนจะเกิดเสียงดังขึ้น
ซึ่งตำรวจกำลังสืบหาเบาะแส
ติดตามตัวอยู่ ส่วนทางด้านของ
พันธ์ตำรวจโทปิติพันธ์กรีดากรอายุทยานะครับ
รองภูมิกับการปราบปรามสนชนะสงคราม
ลงพื้นที่อนุสรสถาน สิบสี่ ตุลา
ก็ระบุนะครับว่าผู้ชุมนุม
เขาอ้างว่ามีผู้ไม่หวังดีมาโยนไว้เมื่อคืนนี้สักประมาณตีสาม

เบื้องต้นได้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็เก็บพยานหลักฐานทั้งหมด
ระบุได้ว่าเป็นวัตถุต้องสงสัยชนิดใด
เพราะต้องรอผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิด
พวกนี้ฮะตรวจสอบให้ชัดเจนซะก่อนนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าจุดเกิดเหตุ
รวมถึงน็อตอะไรต่างยังเห็นหลงเหลืออยู่
แล้วก็ชี้ตามกำพงกำแพงมันเหมือนมีตะปูปักอยู่ที่กำแพงเลยนะฮะ
ส่วนเรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นตำรวจก็ทำหน้าที่เต็มที่เหมือนกัน
แล้วก็ทางด้านของแก่นำผู้ชุมนุมก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
โดยนายพระฤทธิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนะฮะแก่นำกลุ่มราศดร
กล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าการกระทำเช่นนี้
จะทำให้สถานการณ์การเมืองที่เปราะบางอยู่แล้วดูรุนแรงขึ้น
และขอเรียกร้องให้หยุดการกระทำในลักษณะนี้
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหรือว่าเป็นของรัฐเองอะไรก็ตาม

นอกจากนี้นายพระฤทธิ์และก็นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง
พร้อมด้วยนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยศิลปากร
รวม เก้า คนจาก ยี่สิบห้า คน
ที่ถูกดำเนินคดีข้อหากระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง

ร่วมกันอ่านแถลงการในนามเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบ
จากประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบ
โดยอ่านวันนี้วันสำคัญวันรัฐธรรมนูล
และวันสิทธิมนุษยชนสากล
เพื่อให้เกิดการพิจารณายกเลิกกฎหมายมาตรา ร้อยสิบ
รวมถึงเรื่องของการชดเชยเยียวยา
ให้กับผู้ที่เคยถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยนะฮะ
ก็วันนี้คงเป็นประเด็นใหญ่นะ เรื่องของการยกเลิกกฎหมายบ้านเราโดยเฉพาะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ใช่ค่ะ
เป็นวันที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองกระจายตัวเพื่อเรียกร้องเรื่องนี้นะครับ
โดยกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยพร้อมแนวร่วม
กดดันประเทศไทยเหมือนกันในการที่จะยกเลิกการใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
เพราะเห็นว่าเป็นการลิดลอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยได้ทำกิจกรรม
ใกล้กับสะพานมักขวาลังสรรค์ซึ่งสะพานก็มีการนำอะไรนะ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะฮะ
มาปิดกั้นถนนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ